ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ก็ต้องบอกว่า
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของกำนันป๊อด้วยนะคะ

จากไปอย่างสงบสักประมาณตีสามที่ผ่านมา
ที่โรงพยาบาลสมิติเวศรีราชา
ซึ่งวันนี้ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
บรรดาลูกของกำนันปอก็ไปรอรับ
ร่างคุณพ่อที่โรงพยาบาลสมิติเวศศรีราชา
ซึ่งต้องบอกว่ากำนันป๊อเป็นผู้กว้างขวางของภาคตะวันออก
เป็นการปิดตำนานไปแล้วนะคะบางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าพ่อเลยนะ
เพราะว่าเป็นที่รู้จักกันดีในโซนภาคตะวันออกนะคะ
นี่คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสมิติเวศศรีราชา
จังหวัดชนบุรีค่ะวันนี้เนี่ยก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
หลังจากที่กำนันป๊อหรือว่าสมชายคุณปลื้ม
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์
จากไปอย่างสงบสักประมาณตีสามเศษที่ผ่านมา
โดยลูกชายคนโตของกำนันป๊อก็คือคุณสนทยาคุณปลื้ม
นายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยภรรยาก็คือคุณสุกุมลคุณปลื้ม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนากระทรวงวัฒนธรรม
พร้อมกับน้องแล้วก็ญาติญาติมาเคารพศพที่โรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ไปพูดคุยกับคุณสนทยาคุณสนทยาบอกว่าคุณพ่อเนี่ย เสียชีวิตด้วยอาการที่ปอด
อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่คุณพ่อจะเสียชีวิต
คุณพ่อได้ค่อยผ่อนคลายแล้วก็หลับไป
จากไปอย่างสบายแล้วก็ถือว่าท่านหมดห่วงในทุกเรื่องแล้ว
ก่อนหน้านี้ท่านเองได้มีการสั่งเสียให้ลูกหลานทำงานให้กับบ้านเมือง
แล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบของลูกหลาน

ให้ลูกหลานก็ทำงานให้กับให้กับบ้านให้กับเมืองอยู่ตลอดเวลานะครับ
ก็ถือว่าท่านก็เป็นต้นแบบของลูก
ต้นแบบของครอบครัวแล้วก็เชื่อว่าก็เป็น แบบอย่างของ ของบุคคล
ของบุคคลที่ ก็มีหลายๆอย่างที่เรา ควรที่จะต้อง ศึกษานะครับแล้วก็นำไป
ซึ่งผมเองก็ถือว่าท่านเป็นต้นแบบของผมนะฮะต้นแบบของพวกเราอยู่ด้วย
ส่วนลูกชายคนเล็กของกำนันปอก็คือคุณนรงชัยคุณปลื้ม
เป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์เนี่ยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อค่ะ
สำหรับกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพกำนันป๊อ
จะมีขึ้นที่วัดแจ้งเจริญดอนตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา สิบห้า นาฬิกา
แล้วก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน
แล้วก็สุดท้ายจะมีพิธีชาปนกิจศพเวลา สิบหก นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ
ซึ่งทางเจ้าภาพเองก็บอกว่าของงดนะงดรับซองและพวงหลีด
แต่จะมีตู้รับบริจาคเพื่อที่จะนำเงินทั้งหมดไปจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์
เพื่อทำบุญร่วมกันต่อไปค่ะ
ส่วนทางวัดแจ้งเจริญดอนนะคะได้มีการจัดเตรียมสถานที่จัดงานศพของกำนันป๊อ
ก็มีทั้งชาวบ้านคนที่เคารพนับถือมาช่วยกันแหละค่ะช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบวัด
แล้วก็มีการจัดตกแต่งสถานที่เพื่อจัดงานศพแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มาดูประวัติของกำนันป๊อกกันหน่อยนะคะ
กำนันป๊อมีชื่อจริงว่าสมชายคุณปลื้มเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพัน
ดาเป็นผู้ใหญ่บ้านในตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
ส่วนคุณแม่มีอาชีพขายหมูในตลาดน้องมนต์
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลแสนสุข
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก้าวเป็นกำนันจากผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน
กำนันตำบลแสนศุกร์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อสุขาภิบาลแสนสุขยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลแสนสุข
จึงได้เป็นนายกเทศมนตรี
ส่วนด้านชีวิตครอบครัวได้มีการสมรสกับนางสติลคุณปลื้ม
มีบุตรธิดารวมกันทั้งสิ้นห้าคน
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า
ตำรวจกองปราบเข้าจับกลุ่มกำนันป๊อ
ขณะที่นั่งรถยนต์เข้าไปรักษาอาการป่วยที่กรุงเทพ
บริเวณด่านเก็บเงินลาดกระบังถนนมอเตอร์เวย์
คดีทุจริตซื้อที่ดินทิ้งขยะเขาไม้แก้วอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
และครั้งนั้นถูกสารตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี
ในคดีจ้างวานฆ่าประยูนสิทธิโชธหรือที่เรารู้จักกันว่ากำนันยูน
สารตัดสินจำคุกห้าปีสี่เดือน
ต่อมากำนันป๊อได้มีการรับการพักโทษ
จากว่าป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งในปี สองพันห้า
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมิติเวชชนบุรี
จนกระทั่งมาเสียชีวิต ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตีสามเสร็จ
เสียใจกับครอบครัวกำนันป๊ะแล้วก็ญาติญาติด้วยนะคะ
รวมถึงกำนันป๊อเนี่ยก็คนในพื้นที่รักเยอะนะ